สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ โอ้ย สด
ไม่ อื ให้เยอะ อ้าวเพลงมา นี่เรามีนางสงกรานต์นะเหรอ
เขาจะให้เธอละอุ้ยมีเซมีเซมีเซ ใกล้กันลืม
เขาห้ามใกล้กันนิ้วจะสัมผัสไม่ได้ เออตายแล้วบ้าจังเลย
มีมีมีฉันมีของฉัน ใส่เสื้อสีอะไรแอลกอ
ต้องสีนั้นเหรอ มีกี่สี เออใช่ มีทุกสี นี่อย่าฉีดเยอะนะแค่ลำพังโดนน้ำนี่ก็ยุ่ยแล้ว
ช่วงนี้ไม่ได้ดังไม่ได้ไปเลยคงไม่ยุ่ยอีกนาน
โอเควันนี้สวัสดีปีใหม่ไทย นะครับ วันสงกรานต์ ก็ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสวัสดี ใหม่ ค่ะสวัสดีปี ใหม่ค่ะ
คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอให้เราผ่านเรื่องราวของโควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกัน ค่ะ
ดีๆจะเกิดขึ้นในเร็ววันให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าไปส่งน้ำพระได้
แต่เราก็สามารถส่งน้ำพระที่บ้านได้เราไม่สามารถที่จะไปส่งน้ำญาติผู้ใหญ่คนไหนได้
แต่เราส่งใจไปได้ นี่นะฮะคือหรือไม่ก็ส่งไปในออนไลน์ก็ได้
ญาติผู้ใหญ่เราบอกว่าถึงตัวมาไม่ได้แต่โอนตังค์ได้นะลูก
ก็วันนี้จัดการแล้วคุณแม่แม่ขาเรียบร้อยค่ะ
ก็หลายคนก็ไม่ได้ออกไปไหนมาไหน อะไรนะฮะ ไม่อันนี้ผมผมดึง ผมผมว่าจะพ่น เขาไม่ให้จับใช่ไหม เขาก็ไม่ให้จับ จับแล้วก็ต้อง
แต่ผมมันจะพ่นก่อนตลอดแล้วก็ก่อนที่จะจับแสดงว่าผมไม่มีอะไร
ทำไมมันเหลือครึ่งขวด มันหายไปไหน อะไรนะ อันนี้แทบจะดื่มแล้วล่ะ
ฉันอยากเอาไฟแช็คไป ถือว่ามันหกระวังมันรั่วนะคุณหนุ่ม
นะครับก็คือคือเรียกว่าในวันปีปีใหม่ปีนี้หรือว่าวันสงกรานต์ในปีนี้เนี่ยนะฮะ
ก็คือในแต่ละท้องถนนนั้นก็เงียบเชียบแน่นอนนะครับเงียบเชียบเลยนะครับ
ที่เชียงใหม่เอ่ยก็เรียกว่าธรรมดาต้องมีกิจกรรม เล่นน้ำสงกรานต์มีออกมาปะแป้งกันทั้งชาวต่างชาติทั้งชาวไทยไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีหมดเลย ไม่มีหมดเลยนะฮะฮะ อืม ไม่มี ไม่มี ข้าวสารช่อง เจ็ดสีก็ไม่มีสีลม
คืออาจจะมีบางคนเนี่ยก็คือออกมาเหมือนกับพยายามโชว์
หมอช้างนะครับ มาให้พร
ต้องอย่างนี้ อ๋อนั่นไหว้แบบ อันนี้จีนไงก็เขา อะไร
ก็เขาเป็นคนจีน ฉันว่ารูป

ใช่แต่ปีใหม่ไทยหมอช้างต้องไหว้อย่างนี้
ใช่เดี๋ยวทำไมต้องข้อศอกกลาง เธอก็บอก

หนังสือเขายังรูปเก่ามากเลย

ถ้าเกิดที่เหนือเรียกว่าจะขาดร่องค่ะ

ราชเปลี่ยนศักราช

ก็คือจะเลยในเวลาสามทุ่มยี่สิบเอ็ด

ร่องสังขารร่องรอลิงไหม
ที่เขาต้องจุดแบบว่าสะโพกแม่

ทำไม ก็จะแห่มาใหม่ไงก็เปลี่ยนศักราชไง

นางสงกราน นางนพมาศ เมื่อกี้พี่พูดนางนพมาศ

เป็นนางโคตะที่ก็ทัดดอกปีบ

นี่ ปีนี้ดุ ปีนี้ดุ
ญาติมาด้วยนะจ๊ะอยู่บนหลังเสือ

ตกแม่ แล้วที่คุณทำไมต้องแต่งชุดนี้เพราะว่าอะไรเนี่ย
ก็ไม่ได้อยู่ค่ะก็แต่งหยุดอยู่บ้าน

ฉันนึกว่าหล่อนมาจากจาไมก้า
ว่าบางคนแม่เขาซื้อเสื้อผ้าเตรียมตั้งแต่ต้นปีไง

แต่ปีนี้คือไม่ได้กลับก็แต่งตัวแบบนี้อยู่บ้าน
แม่แม่ว่าไงไม่ต้องกลับมานะ

เมื่อปีที่แล้วก็ต้องเตรียมของจะไปวัดอะไรอย่างนี้

มันดีขึ้นแล้วก็ได้เจอกัน

แต่อย่าไปเยอะก็คือเขาก็ไม่แนะนำ

แต่ว่าพี่รู้ไหมว่าจริงแล้วเนี่ยนะ

ธรรมดาแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของเราในช่วงปีใหม่เนี่ย

นห้าหมื่นล้าน ทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นล้าน สะพัดในการเที่ยวเล่นเนี่ยนะ
ปีนี้ เหลือแค่ประมาณสักหมื่นล้าน คือเท่าปกติทั่วไป แต่ก็ยังมีอยู่นี่ ทั่วไปพี่

จากปกติต้องวันละหนึ่งแสนห้าหมื่นล้าน
คือพีเรียสเนี่ยสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ย แสนล้าน วันเดียว ใช่ วันหนึ่งเนี่ย ใช่
เนี่ยคือทางหอการค้าไทยเขาออกมาบอกแล้ว

ไม่เป็นไรนะครับก็ รดน้ำดำหัวผ่านโลกออนไลน์ไปแล้ว
เห็นเขาทำกันคือทำบุญก็คือบริจาคตามต่างแม่ ได้
นะเนี่ยรู้จักนี่ไหมพระอาจารย์ ชยัตสาโร

ท่านก็บอกว่าสงการปีนี้เราต้องเปลี่ยนการลดน้ำด้วยรูปธรรม
นะคะ คือคือน้ำธรรมดาอย่างเงี้ยนะให้เป็นนามธรรมก็คือน้ำใจ นะงามเห็นไหมคิดอย่างเงี้ยก็ดีออก
ไปเรื่องแรกก็ยังไม่เรื่องแรกนะเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องแรก

ไม่เจอกันสองวันเราก็คิดถึงไงเราก็เมา
ไปที่เรื่องราวของหญิงหัวร้อน นะฮะก็คืออุ้มสุนัขไปไปห้างสรรพสินค้าทำไม
แล้วก็ไปมีเหตุต่อว่าต่อขานกันนะครับมีทะเลาะเบาะแว้งตะโกนด่ากันนะครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก่อนมีไหมแต่มีคลิปไหม

ตัวผู้แล้วขายรถแล้วมันหนีไป แน่จริงมึงมา
แล้วมึงเอาหมา

ไปเลย เคลียร์ให้มันจบค่ะ ไปเลย
ข้าไม่ให้เอาเข้าก็บอกตั้งแต่แรก
อะมึงลงมา ไม่มันติดอยู่แล้วค่ะว่ามัน
เข้า
ไปในร้านค้าข้างในนะ กลัวเข้า
แล้วอยู่ดี
ถ้ามึงเอาวางเด็กแล้วเขาบอกว่าไม่เอาเด็กออกมาแล้วเขาต้องเด็กไว้แล้วเขาเข็น
เด็กออกมาได้ไหม
นะครับ
วันนี้เลยนะฮะก็วันที่สิบสามเมษานางสาวอลิสา
อายุสามสิบสี่ปีเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ
ก็คือผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปนี้แหละฮะ
ที่อุ้มสุนัขเนี่ยนะครับเขาเดินทางไปพบกับทางพันตรวจโทสราวุฒิบุตรดี
เนื่องจากหญิงคนนี้นะฮะถูกขุดประวัติจนถึงพ่อถึงแม่ของตนเอง
แล้วก็ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับซึ่ง
นางสาวอริสาเปิดใจนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยตนเข้ามาพบตำรวจ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะฮะแล้วก็อยากจะวอนสังคมผ่านสื่อมวลชนครับ
ช่วยรับฟังสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมดด้วยว่าเหตุการณ์เนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา ตนเองแวะไปซื้อของใช้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง โดยอุ้มสุนัข ลงไปด้วยนะฮะ เพราะไม่อยากทิ้งเอาไว้ในรถ ยังไง เทสโก้ ไม่ต้องแห่งหนึ่งแล้วล่ะ ค่ะ
แต่เมื่อเดินเข้าไปในห้างทางรบพอก็แจ้งว่าที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสุนัขเข้าไปนะ
อืม ตนเองเนี่ยจึงฝากสุนัขไว้กับรปภนะฮะคือฝากไว้ที่หน้าจุดประชาสัมพันธ์
ก่อนที่หลังจากนั้นตัวเธอเองเนี่ยนะฮะจะเข้าไปหยิบสินค้าไม่ถึงสิบนาทีนะ
ว่าอย่างนั้น เมื่อกำลังออกมาจ่ายเงินตนเองก็มองไปที่จุดประชาสัมพันธ์
ปรากฏ ไม่เห็นหมา คือหมาเนี่ยหายไป ก็เลยตกใจนะฮะ
วิ่งกลับไปถามรปภที่หน้าจุดประชาสัมพันธ์ว่าหมาฉันไปไหน อืม
ปรากฏว่ารปภไม่ยอมพูดกับตน ตนเองก็เลยโมโหนะฮะนั่นน่ะ
ก่อนที่วิ่งออกมาที่หน้าห้างแล้วก็พบว่าหมาตัวเองเนี่ยนะครับ
ถูกใส่เอาไว้ในรถเข็นด้วยความที่เป็นห่วงว่าหมานั้นจะตกจากรถเข็นหรือเปล่า
ประกอบกับอารมณ์โมโหทำให้ตัวเองนั้นโกรธนะฮะแล้วก็ต่อว่าเจ้าหน้าที่ของห้าง
ถึงที่เรื่องที่ทางห้างนั้นนำหมาตัวเองเนี่ยออกมาไว้ข้างนอกห้าง
โดยที่ไม่ได้ไปบอกเธออืม
ทางด้านนางสาวริสายังบอกนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยตนเองก็อุ้มหมาเนี่ย
กลับเข้าไปในห้างเพื่อชำระเงินค่าสินค้าที่ยังไม่จ่าย
โดยทางเจ้าหน้าที่ด้านในห้างเนี่ยนะฮะก็อาสาช่วยอุ้มสุนัขให้หรืออุ้มหมาเนี่ยนะฮะ
ระหว่างที่ตนเองเนี่ยกำลังรอจ่ายเงินนะครับ
กระทั่งตนกลับมาบ้านมารู้ภายหลังว่ามีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ขณะนั้นไว้
ซึ่งตนเองเนี่ยดูคลิปรวมถึงแม้ว่าจะมีคอมเมนต์ต่าง
แล้วก็รู้สึกตัวเองไม่สบายใจนะฮะรู้สึกแย่มากรู้สึกไม่สบายใจ
จึงตัดสินใจเข้าไปพบกับทางตำรวจในวันนี้นะครับ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
และอยากขอให้สังคมนั้นเข้าใจเธอด้วย
พร้อมทั้งขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทางด้านพันตรวจโทสารวุฒิก็กล่าวนะครับว่า
ได้พิจารณาแล้วก็เห็นว่าพฤติกรรมของนางสาวลิสานั้น
มีอาการข่มเหงรังแก่คุกคามด่าทอเจ้าหน้าที่รปภ.
และบุคคลอื่นที่ได้ช่วยเข้ากันห้ามปลามนะฮะ

เป็นความผิดตามกฎหมายนะฮะ
จึงต้องได้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ถ้าฟังจากเธอพูดเหมือนไม่ได้รุนแรงอะไรนะ
แต่ว่าภาพมันฟ้องอะว่า แต่มันมัน

เอาไปไกล ผมคัน เอาไว้ก่อน

แต่เวลาเข้าห้างก็จะมีป้ายแปะ

เขาไม่ให้เอาเข้าอะเนอะ เขาไม่ให้เอาเข้านะ
แต่เซเว่นชอบชอบมีคนอุ้มเข้าไปแต่ไม่ปล่อยเดิน
ไม่หรอกคือเธอก็พยายามจะบอกบอกว่าเธอฝากรปภไปที่จุด ไม่ใช่หน้าที่รปภ
ใช่เขาก็เลยเอาใส่ตะก้ามาไว้ข้างนอกใส่รถเข็นมาไว้ข้างนอกให้ อืม

ที่เขาให้หมาเข้าได้แต่ก็น้อยอะ

หรือว่าในห้าง ตรงพลาซ่าได้ ในห้าง เออ

ไม่น่าจะได้เพราะว่ามันมีพวกของสดมีอะไรอย่างนี้
เขาคงกลัวเพราะบางคนแพ้ขนอันนี้เขาบอกว่าอยากให้เห็นใจคน

บ้างเวลาเดินเข้าไปแล้วมันมันไม่ใช่ว่าแบบรู้สึกแบบว่าอุ๊ยกลัวหรือแบบรู้สึกแบบอันนั้นใช่แต่มันมันไม่สะอาด ไว้เดี๋ยวผม
ถามมดดำก่อนว่ามดดำเดินเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ไหมที่
วิว เขาเป็นคนนะมดดำอีนี่ ผมก็จะถามเขาไงว่าเขารู้ไหม
รับส่งกันดีดีนะ ผมถามว่าเขารู้ไหมเออ ว่าห้ามหรือเปล่า ผมไม่ได้ว่า
ช่วงนี้เขากักตัวอยู่บ้านสุดฤทธิ์เธอ

วันไลฟ์ตลอดเลยไลฟ์ในไอจี

วันก่อนก็มาให้ผู้ชายมาใส่กางเกงใน
ยืนเต้นไหนดูสิดู

ของคุณแม่ก็ไม่เบาหรอกรีวิวร้านอาหาร
ไม่ใช่ว่ะร้านอาหารของคุณดุดว่ะ

นั่งส่องไลค์ผู้ชายพี่มด
ใช่ มดอะไลฟ์ตลอด

หนูขายของว่าช่วงโควิดขายของไม่ได้เนอ

แต่พอผู้ชายนะขายเสื้อขายผ้าแชร์ให้สุดฤทธิ์

มาตรฐานความตรงกลางอยู่ตรงไหนคุณแม่

คือเขาตั้งกล้องอย่างนี้นะแล้วหน้าเขาตุ๋ย

นางก็เลยต้องอย่างนี้เพราะหน้านางบอกหน้าอย่างนี้
หน้านางเล็กเวลานาง อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ

เอามาดูเรื่องการติดเชื้อของวันนี้นะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์บริหาร
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดติดเชื้อไวรัส
ตอนนี้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด ราย
ยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศเรา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
กระจายใน หกสิบแปด จังหวัดทั่วประเทศ
รักษาหายไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ราย
และวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายนะคะ
ตอนนี้ก็มียอดรวมผู้เสียชีวิตเนี่ยสะสมเป็น สี่สิบ รายแล้ว
ที่เสียชีวิตในในสองรายในวันนี้นะคะ
ก็คือรายที่สามสิบเก้าเป็นชายไทยอายุห้าสิบหกปี
มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยรายยืนยันก่อนหน้า

รักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ

อาการหนักแล้วนะคะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ

ของวันนี้ก็อาจจะมีแต่ว่ายังไม่มาอยู่ในระบบใช่ไหม
ส่วนอีกรายหนึ่งที่รายที่ สี่สิบ นะคะ ก็เป็นชายไทยอายุ สี่สิบสาม ปี มีประวัติเบาหวานไตวายเรื้อรัง
ไขมันในเส้นเลือดสูง มีอาการป่วยไข้สูง สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเลย
เขารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
วินิจฉัยเบื้องต้นก็วินิจฉัยว่าเป็นปอดติดเชื้อ
เสียชีวิตด้วยภาวะการหายใจล้มเหลวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ อื
ตอนนี้ก็มีกลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบห้า คน
เป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันสิบแปดราย
คืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อไว้แล้วนะฮะ
ส่วนกลุ่มคนไทยที่กลับจากต่างประเทศนั้นก็มีหนึ่งราย
ไปสถานที่ชุมชน หนึ่ง ราย อาชีพเสี่ยง สอง ราย
บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขยังติดอยู่

แล้วก็ผู้ป่วยที่เดินทางมาจากอินโดนีเซียยังมีอยู่นะฮะ
ก็ เริ่มเริ่มเข้ามาอีกสามราย

สาดน้ำจากอ่างที่กลุ่มเพื่อนนั่งแช่
โดยใช้ขันตักเอาบ่อที่แช่กันนั่นแหละ
สาดคือนั่งแล้ว ควักจากอ่าง นี่ไง
ตัวครับ เบิ่งแน่ครับ

มึงหนี่ครับ
นะฮะก็คือชายคนดังกล่าว
คือกลุ่มคนที่หน้าใกล้กล้องที่สุดนั่นน่ะ
เป็นลูกจ้างของอบตโพทอง
แล้วมีพ่อเป็นสมาชิกอบตโพทองด้วยอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ล่าสุดฝ่ายปกครองของอำเภอเสลภูมิ
เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพโพทองได้เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่หมู่ห้า
ตำบลโพทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ควบคุมตัวในเอมพิราช เรียบร้อย
อายุยี่สิบเอ็ดเองยังอ้ออยู่เลย
และนายชัยพรอายุยี่สิบนายสามพรานอายุยี่สิบ
และเยาวชนชายอีกสองคนจำนวนห้าคน
มาทำการสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม
ทั้งหมดก็ยอมรับว่ามีการเล่นสงกรานต์อันเป็นการมั่วสุมกันจริง
พนักงานสอบสวนก็แจ้งสิ ข้อหาโดนอะไรล่ะ โดน
มีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมณที่ใด
ใด ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ อันนี้ก็ผิด
อันอาจจะเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาดนั้นแพร่ออกไป
ตามพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
คือตอนนี้เขามีพรกรชัดเจนว่าห้ามชุมนุม กัน ใช่
ประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็พรบโรคติดต่อด้วย
ตอนนี้ก็เอาไปตรวจปัสสาวะเบื้องต้นพบเป็นผลบวกสามคน

แต่ว่าสีม่วงเนี่ยนะคุณหนุ่ม
เคยมีคนที่กินไอ้วิตามินบีอะ
แล้วเบื้องต้นเป็นสีม่วงแต่พอไปตรวจเราไม่ใช่

อ๋อเหรอ มันมีอะไรไม่รู้พี่ยี่ห้อหนึ่งที่เราชอบ
กลุ่มเมื่อกี้เนี่ยมันแสบไงมันตะโกนเรียกนะ
เรียกเรียกเลย บิ๊กตู่เลยประยุทธ์ประยุทธ์อย่างนี้เลย
เรียกประยุทธ์ประยุทธ์ บิ๊กตู่ท้าบิ๊กตู่

มียังไม่ถึงสิบห้าก็

สารเพราะตอนนี้นายกก็ออกไปตรวจเองเมื่อเช้า
ต้องนั่งห่างกันด้วยถูกจับยังต้องนั่งห่างกันเลย ไงล่ะ

แล้วเอาน้ำจากอ่างที่นั่งแช่สาดคน

เชื้อโรคอยู่ในน้ำเนี่ยได้กี่วันนะคุณหนุ่ม

ถ้าคนนึงเป็นอยู่อะ
แล้วน้ำลายตกลงไปในน้ำแล้วเอาน้ำไปสาดคน

แต่มันทำให้เกิดโรคระบาดมากขึ้น

ไม่ใช่เฉพาะคนแก่นะที่จะเป็น

เป็นอะไรเดี๋ยวฉันจะเอาไฟแชคมาจุดตรงนี้

ทำไมคนที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง

ผู้ชายผู้ชายน่าจะติดเชื้อไปมากกว่าผู้หญิง
เพราะไม่ค่อยป้องกันตัวเอง
ไม่ใช่คือผู้ชายเขาไปดูมงดู

แต่เขาไม่ได้เป็นโควิดเขาไม่ได้เป็นโควิด
เขาเป็นไข้แล้วก็คิดว่าน่าจะใช่ไหม
เพราะว่าเคสฉุกเฉินที่คุณหมอต้องระดมกำลัง

เรียกว่าต้องสงสัยว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ

แล้วก็โดยเด็กเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดช่วยเหลือ
เนื่องจากตัวใหญ่มากกว่าปกติ

กุมารแพทย์ด้านระบบทางเดินหายใจในเด็กเนี่ยนะคะ
กลุ่มงานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลสรรพสิทธิ สรรพสิทธิประสงค์เนี่ย
จังหวัดอุบลราชธานีเขาได้โพสต์ภาพในเฟซบุ๊คพร้อมกับระบุ

หนูจะตั้งชื่อว่าน้องโควิด สิบเก้า อ้าว
หรือโคโรนาก็ไม่รู้
แต่ให้หนูรู้เอาไว้นะว่า
ลุงหมอกับป้าหมอทั้งหลายเนี่ยได้รวมตัวกันเนี่ย
มาในสถานการณ์ที่สงสัย
เข้าข่ายแล้วก็ฉุกเฉินเพื่อจะผ่าท้องแม่ของหนู

นี่ก็คือความปลอดภัยสูงสุดสำหรับการต้อนรับ
หนูสู่โลกแห่งยุคโควิด สิบเก้า
ด้วยความพร้อมสูงสุดของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์

เขาได้ให้หมอสาขาแล้วก็พยาบาล
เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนนะ
หนึ่งภาพจึงแทนความหมายอันยิ่งใหญ่
เพื่อที่จะพี่น้องคนไทยของเราทุกคนร่วมมือกันนะคะ
เราจะต้องปลอดภัยด้วยกันนะ
ทั้งนี้เนี่ยนายแพทย์เพียรศักดิ์ก็เปิดเผยว่า
แพทย์ลงความเห็นว่าคนไข้มีความเสี่ยง

จึงจำเป็นที่จะต้องป้องกันอย่างสูงสุด

พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน
ซึ่งเราต้องรีบผ่าช่วยเหลือ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะรอผลตรวจได้
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเด็กก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัย
แม่ก็ไม่พบเชื้อแต่อย่างใดค่ะ

เป็นมีไข้ก็เลยตกใจก็ต้องระวังแค่นั้นเอง

ใช่เดี๋ยวนี้มีไข้อะไรก็ไม่ได้เลยนะ
เออมาในช่วงนี้พอดีเลยเนอะ

หลายคนก็อาจจะสงสัยทำไมคุณลิเดียคุณแมททิว
ถึง เข้าโรงพยาบาลไปนานมากแล้ว ก็ยังไม่ได้ออกสักที ก็ปรากฏว่ามีการไปตรวจยังพบเชื้อว่าเป็นบวกอยู่คือเลือดเป็นบวกอยู่นะฮะคือยังเหมือนกับไปเจอเชื้อไอ้เจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่ นานมาก อืมนานมาก

มีความจำเป็นที่ยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาล

ไอ้เจ้าเชื้อตัวนั้นมันเป็นเชื้อที่มันยังแอคทีฟอยู่ไหม
ก็คือมันเป็นเชื้อเป็นหรือเชื้อตายไปแล้ว
พี่แมททิวคือกลุ่มแรกๆเลยเขา นานนานกว่า น้องที่ ที่นา ดาวอีกอะน้องอะไรอะเข้าไปใกล้ๆกันเลยกับทาง เอ่อเนี่ย นะทางทางทางคุณป๋อง เนี่ยนะครับ อืม อืมออกมาหมดแล้วนะที่ติดอะ หรือเป็นเพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันไหม เจอเชื้อเยอะ

ว่าทำไมคุณแมททิวกับลิเดียนะครับซึ่งรักษาตัวมานานแล้วเนี่ยยัง

หลายคนก็สงสัยเกี่ยวกับอาการนะของคู่รักคู่นี้นะครับ
แล้วก็เข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบเกือบเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
เจ้าตัวเองก็บอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้ว
การที่ไปเอาซอฟกวากกับคอเนี่ยนะฮะ
ก็ยังเจออยู่นะฮะยังเจอเป็นเชื้อบวกอยู่เนี่ยนะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยนะฮะในเพจเขาบอกว่า
มันอาจจะเป็นแค่ซากเชื้อที่ตายไปแล้ว

เข้าไปรับการรักษาตัวหลายสัปดาห์
แต่เชื้อเนี่ยก็โดนทั้งภูมิคุ้มกัน
แล้วก็ยาเนี่ยต้านรุมยำซะจนเหลือแต่ซาก
แต่ถ้าอยากจะรู้ชัวร์ว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เชื้อตัวนี้เนี่ยนะฮะ

มันก็จำเป็นต้องเอาไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้ไปเพาะเชื้อดูอีกทีนึง
และที่สำคัญคือไม่ได้เพาะกันง่ายๆนะครับเพราะอ่าไม่
เพราะว่าต้องเอาไปเพาะบนเซลล์ที่มีชีวิต
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่วุ่นวาย
รวมถึงมีต้นทุนที่แพงมากด้วย

เจ้าหน้าที่เองก็คงไม่ต้องหลับต้องนอนกันพอดี
เพราะฉะนั้นนะฮะวิธีนี้ส่วนใหญ่แล้ว
มันเหมาะกับการทำวิจัยมากกว่า
ไม่ใช่ใช้ในการตรวจรักษา

ทีนี้เพราะฉะนั้นพอพอมีการตรวจแล้วก็ไม่เจอ
ตรวจว่าเจอแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นเชื้อเป็นหรือเชื้อตายเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเจอญาติพี่น้องไปเจอลูกไปเจอใครอีกอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่ายังเจอพอไปตรวจยังเจออยู่ว่าเป็นบวก

ผมคุยกับเขาล่าสุดก่อนที่เขาจะออกจากโรงพยาบาลแค่วันเดียวเอง
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกเขายังอยู่แล้วก็ร่างกายเขาเนี่ย
แข็งแรง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
แต่วันตอนนั้นยังตรวจแล้วก็เจอว่าเป็นเป็นบวก

น่าจะตรวจอีกทีหนึ่งแล้วผลเป็นลบ

แต่หมอก็ยังให้กักตัวอีกสิบสี่วันถึงยี่สิบเอ็ดวันนะฮะ

ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วคุณออกไปไหนได้เลยนะ
หมอเขาบอกเออลองเก็บตัวไว้ก่อน

คือถึงออกได้คงไม่

ตอนนี้ทุกคนก็ออกจากบ้านน้อยที่สุด
อัปเดตล่าสุดพี่ทีเดียก็มารออาทิตย์นี้อีกอาทิตย์หนึ่ง

พี่ว่าจะต้องมีการตรวจซ้ำอีกรอบนึง
เดี๋ยวขอแก้ไขนะคะเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
อำเภอเสลภูมิไม่ใช่ต้องอ่านว่าเสระภูมิพี่เจ้า
ภาคเหนือฝุ่นพิษ ยังไม่ไปไหน เดี๋ยวกลับมาครับ เออ เธอหนักมาก สารจังเลย เราเนี่ยกังวลกันเรื่อง
เป็นพื้นที่สีแดงนั้นมีสองสถานีคืออำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่

ส่วนพื้นที่ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพพื้นที่สีส้มนั้นมีถึง สิบแปด สถานีค่ะ
ซึ่งนายประลองดำรงชัยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็เปิดเผยว่า
สถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่ลดลง
ซึ่งสอดคล้องกับจำนวนจุดความร้อนที่ลดลงจากวันก่อนหน้า
แต่ในขณะที่สถานการณ์ปัญหาหมอกควันข้ามแดนในอุณหภูมิในอนุภาอนุภูมิภาคแม่โขง

ทั้งนี้พบว่าจุดความร้อนกระจุกตัวบริเวณฝั่งตะวันตก

ทำให้จังหวัดทางชายแดนของไทยได้แก่แม่ฮ่องสอนและตาก

ทำให้จังหวัดชายแดนของไทยเนี่ยนะฮะมันก็
มันก็เลยมีควันมีหมอกข้ามแดนมา

ทั้งนี้ขอให้ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงควรหลี
หลีกเลี่ยงอย่าไปออกนอกบ้านอย่าออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ

ถ้าต้องออกก็สวมหน้ากากอนามัยค่ะเพื่อเป็นการป้องกันฝุ่นละออง

อันนี้รู้สึกจะมีทุกคนแล้วล่ะ วันนี้เท่าไหร่
อย่างกรุงเทพอะวันนี้ฝนตกใช่ไหมคะแต่อย่างเหนือไม่ตกไหม เออประหลาดเนาะแต่มีควันมีหมอก ทีนี้เขาเหมือนกับเขาพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยคงจะเผากันอยู่ของเราเลิกแล้วเหรอ มีควันถ้าเกิดฝนตกก็จะช่วยไงคะแต่นี่มัน คนเราก็มีแต่เหมือนว่ามันมันก็จะมีแบบเข้ามาทางเนี่ยครับทางแม่ฮ่องสอนเนี่ยเยอะ เชียงใหม่ที่ดอยสุเทพปุยก็นิ่งแล้ว ก่อไปกับ ลดลงแล้วค่ะ เนี่ยครับพอดี ทำไมเนี่ยน้องหนุ่มสุดหล่อคนอื่นคือพี่มาพี่เหมียวและน้องหนุ่มสุดหล่อ ก็เขาหล่อจริงดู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
ตัวเลขผู้ติดเชื้อตัวนี้ไทยก็เรียกว่าตอนแรกก่อนหน้านี้จะแซงหน้าญี่ปุ่น
แต่ตอนนี้กลายว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยจะแตะหลัก เจ็ดพัน แล้ว นะครับ
ก็นี่แหละฮะเขาก็พยายามที่จะบอกมาแบบนี้
ลกใจว่าคนญี่ปุ่นจริงมีวินัยเอาพูดตรงว่ามากกว่าเรานะ
ใช่ แต่ว่า ใช่ ใน เรื่องการใส่หน้ากากอะไรแต่ว่า
พอเขาก็จะออกเขายังจะออกกันอยู่
เขายังจะออกกันอยู่ยังจะไปพบปะกันอยู่
รถไฟยังใช้อยู่

คือมันเหมือนกับเขาขอเป็นความร่วมมือด้วยแหละ

อันนั้นคือเขาก็ขอความร่วมมือ

ของไทยเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์คนไทยเนี่ยคือ
คือแบบเหมือนแบบปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจริง
ช่วงแรกที่คนติดเชื้อเพิ่มพวดพวดพวดพวกเราตกใจมาก
เป็นร้อยเป็นร้อยวันหนึ่งสองมีวันหนึ่งสองร้อย เออ

เหลือลดลงหลักสิบก็สามสี่วันติดต่อวันนี้ ขอดู
ขอดูหน่อยเนี่ยอันนี้คือทั้งโลกนะ

แล้วดูญี่ปุ่นอยู่ไหนเนี่ย
ญี่ปุ่นอยู่ข้างล่าง ไม่มี ลงไปอีก ใต้โคเรีย

เขาก็ระแวงอยู่

ส่วนจีนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่ม

เพราะว่าคนจากรัสเซียเนี่ยที่ติดเนี่ย

เป็นคนจากต่างประเทศโดยเฉพาะคนในรัสเซียเนี่ย

เขาก็ไม่ได้ปิดประเทศเขาอยากให้คนต่างชาติ
เขาเปิดแล้วไงพี่ อ่าเนี่ยญี่ปุ่น อ๋อ

เจ็ดพันกว่าแล้วเห็นไหม

เขาก็ไม่ได้แบบว่าปิดห้างไม่ได้แบบปิดร้านอาหาร
ไม่ได้อะไรใช่ไหมทุกคนก็ยังทำการค้าได้เหมือนเดิม

ปิดไหม ปิด คือ น่าจะปิดนะ

น้องที่เขาอยู่เกาหลีเขายังไปนั่งกินกาแฟกับสามีเขาอยู่เลย

เกาหลีไม่รู้ ศัลยกรรมยังทำกันอยู่เหมือนเดิม
อันนี้ต้อง เออแต่ว่าทำในประเทศเท่านั้นเอง

ไปทางเหนือเนี่ยฮะของประเทศอินเดียเนี่ยเขาก็จะมีนะฮะ
แต่ก็ยังมีนะพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งไม่ค่อยเชื่อฟัง
ก็เลยมีการลงโทษกันเลยทีเดียว
ตำรวจเมืองฤษีเกตรัฐอุตราขันทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย
ชื่อเพราะนะ
ได้จับกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งหมดต่างชาติสิบคน
มาจากออสเตรเลีย มาจากออสเตรีย เม็กซิโก แล้วก็อิสราเอล
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ลงโทษด้วยการให้นักท่องเที่ยวทั้งสิบคนเนี่ย
เขียนเป็นประโยคว่า น่ารักมาก
ดังนั้นฉันขอโทษจำนวนทั้งหมดห้าร้อยครั้ง

แล้วยืนถือกระบองรอ รอเลย

ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็เปิดเผยว่านะฮะ
ตั้งแต่รัฐบาลประกาศยกระดับปิดประเทศต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
ในตอนปลายเดือนมีนาคมก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
กว่าเจ็ดร้อยคนนะในเมือง ฤษีเกต
นี่ไงฉันยังสงสัยอยู่เนี่ยงงอะ
นี่เขาทำแบบว่าคลิป
เพื่อให้เกิดความแบบน่ากลัวขึ้น

ใช่นะฮะก็เขาก็บอกอย่างนี้ว่า
มีต่างชาติเนี่ยเจ็ดร้อยคนเนี่ยนะฮะอยู่ในเมืองลือศรีเกตเนี่ย

ล็อกดาวน์แม้ทางการได้แจ้งไปยังโรงแรมนะ

ที่พักของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็แจ้งก่อนหน้านี้ด้วยนะ

เขาบอกอย่างนี้ออกไปจากที่พักเนี่ยนะ
หรือว่าคนท้องถิ่นเนี่ยนะที่เดินทางมาเนี่ย

ที่เป็นเหตุจำเป็นในการออกนอกที่พัก
ซึ่งทางการอนุญาตได้ให้เพียงออกมาซื้ออาหาร

ของใช้ชีวิตประจำวันหรือว่า ยา รักษาโรคเท่านั้นอดใจ หน่อย
การลงโทษด้วยการคัดลอกคำขอโทษเนี่ย
ก็เพื่อที่จะให้จำแล้วก็ไม่ให้ทำอีก

อย่างไรก็ตามนะหากพบว่านักท่องเที่ยวที่เคยถูกตักเตือน
หรือว่าละเมิดทำซ้ำสองอีก
แล้วก็คราวนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายเลยทีเดียวค่ะ
จริงแล้วฉันยังงงว่าทำไมนักท่องเที่ยวยังต้องไปเที่ยว

แต่ถ้าอยู่ในโรงแรมออกมาซื้ออาหารได้เท่านั้น
แล้วกลับเข้าไปนั่งในโรงแรม ก็นี่ไง แล้วจะไปเที่ยวทำไม แม่หรือว่าเป็น
กลุ่มที่เขาอยู่ก่อนที่จะปิดประเทศป่ะคะหมายว่า เพิ่งเข้าไปไง มันเพิ่งเข้าไป เนี่ยเขาบอกเจ็ดร้อยคน เข้ามาได้
ของเราก็ยังเข้ามานี่ไง แบบว่ายังออกไป
ไม่ได้ไงก็คือให้อยู่ที่นี่ เห็นบอกมี
นี่ไงทำไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาบอกความมีวินัยของคนญี่ปุ่นเนี่ย
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปฏิบัติตามกฎที่ออกมาทุกอย่างนะครับ

เขาอาจจะไม่เอาแล้วก็ไม่รับรู้เหมือนกัน

หรือว่าตอนนี้คนไทยซีเรียสจริงจัง
หรืออาจจะเป็นหรืออาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้
ไหมว่าก็เหมือนกับแบบว่าเป็น

คือเขาก็ไม่ได้กลัวถึงขนาดที่จะแบบว่า

อันนี้เขาบอกว่าร้านที่ญี่ปุ่นปิดมาหลายวันแล้วครับ

เราดูเราเราตามอยู่ทุกประเทศ

ถูกสอนมาแบบนี้ไงว่า

นี้ไม่แสดงอาการแต่คุณอาจจะป่วยอยู่

เพราะว่าคุณไม่ใส่หน้ากาก

ถ้าปอนด์กว่านี้ก็เกือบห้าหกสิบบาทเลยนะเออเนี่ยปอนด์

นี่ไงแล้วก็ที่อังกฤษก็เนี่ยอยู่บ้านกันเนี่ย
ก็มีแฟนคลับเราดูกันอยู่เนี่ยตลอดเวลา

ต่อไป คุณหนุ่มคะมีอะไรคะญี่ปุ่น

ทีมขุดเชื่อสมบัติของทหารญี่ปุ่น

ไม่ผมปิดแล้วนี่ปิดเสียงแล้วแต่มันขึ้นมาเองพี่
จริงดิแล้วมันพูดว่าอะไร จริง แล้วทำไมฉันไม่เห็นเคยมีละสลีสแหละอะไร
มีสิริ ไม่ไม่มีโปรแกรมไง
ก็พี่เป็นคนโบราณไง เขาก็เลยไม่อยากคุยกับพี่
แหมกูอยากฟาดกูเอาแอลกอฮอล์ฉีดมึงดีก็ฉีดมึงดีไหม

ชื่อว่าสมบัติของทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกที่สอง

เรื่องนี้พูดกันมานานมากนะตั้งแต่สมัยผมเด็กอะ

คือจากกรณีที่นายสาวิทเจียมจิระพรนะฮะ
ท่านเป็นนายอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
พร้อมกับกำลังของตำรวจแล้วก็ทหารนะฮะรวมถึงเจ้าที่ป่าไม้
เข้าไปตรวจสอบพื้นที่บ้านแก่งประรอมนะฮะ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลไซโยกนะฮะ
ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะฮะ

หลังจากได้รับรายงานนะครับว่ามีกลุ่มบุคคลนั้น
นำเอารถแบ็คโฮลเนี่ยไปขุดหาสมบัติเก่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
รวมถึงล่าสัตว์ป่าด้วยตามที่รายงานไปก่อนหน้านี้นะฮะ

นี่นะฮะ นายบุญส่งมะนาวทองครับโอ้โหมะนาวทองนะ

เปิดเผยนะครับว่าแต่เดิมเนี่ยพื้นเพลเป็นชาวกรุงเทพมหานคร
เดินทางมาเที่ยวที่ไซโยกนะฮะเมื่อ สามสิบ ปีก่อน
ตนเองเนี่ยได้มาเจอกับในอึ่งไม่ทราบชื่อแล้วก็นามสกุล
เดินทางมาเที่ยวแล้วก็พักค้างคืนที่นี่เช่นกัน

คือมีทั้งนิมิตรที่เห็นภาพของทหารญี่ปุ่น
รวมถึงทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาลที่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับ
จึงได้ตกลงปลงใจเข้าเป็นลูกมือ
แล้วก็ร่วมเป็นทีมขุดค้นหาสมบัติ
โดยแรกเริ่มเดิมทีนะครับทำการขุดเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนครับ
โดยใช้มือนั้นขุด ลึกลงไปในพื้นดินประมาณสามสิบเมตร อืม
ก็เริ่มเห็นว่า มีการสร้างศาลนะฮะ เอามือขุด
เพื่อระลึกถึงดวงวิญญาณของทหารญี่ปุ่น
และเหล่าเฉลยศึกนะฮะที่เสียชีวิตจากการสร้างทางรถไฟสายมรณะ
ก็ขุดกันไปเรื่อยเรื่อย
จนไปเจอนะฮะเป็นโพรงคุณผู้ชมครับอยู่ด้านใน
จึงมีการขนขึ้นมานะฮะจากการอะไรเนี่ย
ขึ้นมานะจากในโพรง อะไรมันเป็นอะไรอะ อืม
ไปเจอจนไปเจอกับโพรงมันคืออะไรอ๋อเป็นปืน
เป็นพวกนี้เหรออาวุธนี้เหรอ มีดาบด้วย
คือในนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนเอาไว้นะว่ามันขุดอะไรนี่ขึ้นมา
เขาเขียนว่าในนี้พิมพ์มาแค่ว่าก็ขุดไปเรื่อย
จนไปเจอกับโพรงที่อยู่ด้านในจึงมีการขนขึ้นมา
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออ ก็คนนั่นแหละ อย่างที่
เนี่ยนะฮะเอาไว้บนดินจำนวนหลายสิบตันนะฮะ
ฮะ ไม่รู้อะไรเนี่ยคือในนี้มันไม่ได้บอก
แล้วไง เออใน ในในใน ข่าวเนี้ย ไม่ได้บอกแต่ ในภาพมัน มีเมื่อกี้
ในภาพ มันคนละอันกันพี่คนละอันกัน
เมื่อกี้เป็นภาพปัจจุบันแต่ว่าอันนี้เขาพูดถึงในอดีต

คือเมื่อขุดมาได้ประมาณสักสิบห้าปีก่อน
เออแต่นี่ผมไม่รู้ว่าเขาขุดอะไรมาไงในนี้มันไม่ได้บอกไง
แล้วไง ได้เกิดมีฝนตกขนาดใหญ่
อะไรว่าฝนตกขนาดใหญ่ฝนตกหนักอะเนอะ
จนทำให้เกิดน้ำไหลหลากดินถล่มลงไปปิดโพรงดังกล่าวทั้งหมด

แล้วก็นำไปสู่การจ้างรถแบ็คโฮลเข้ามาทำการช่วยกันขุดเจาะ

ทั้งนี้ยืนยันนะครับว่าการขุดค้นในครั้งนี้
ไม่ได้มีความต้องการที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับ
ทรัพยากรธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย
การสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ที่เป็นเพียงบ้านหลังเล็กเท่านั้นเองนะครับ

ไม่ได้เป็นการก่อสร้างเพื่อทำธุรกิจ
เรื่องอาวุธปืนที่ถูกตำรวจนั้นค้นจับกลุ่มนะฮะ

แต่เป็นอาวุธปืนที่มีเอกสารการขออนุญาตอย่างถูกต้อง

จะเดินทางไปยื่นเรื่องขออนุญาตในการดำเนินการให้เรียบร้อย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
คือสิบห้าปีก่อนฝนตกก็เลยหายไปที่ว่าขนออกมาเป็นตัน
ตัน ไม่รู้ ตันมันคืออะไรก็ไม่รู้พี่ คือในในในขอโทษคุณผู้ชมครับ แล้วขนอะไรก็ไม่รู้
คือในนี้ที่ผมอ่านเนี่ยนะฮะในเนี้ยในเนื้อข่าวเนี่ยเขาไม่ได้บอกมา
ในนี้เขาไม่ได้เขียนเอาไว้นะฮะว่าไปขุดเจออะไรเมื่อสิบห้าปีก่อน

แล้วก็นำขึ้นมาไว้บนพื้นดิน
มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ดูโพรงเขาใหญ่มากนะ

แต่ว่าไอ้สิบห้าปีก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้แบ็คโฮลขุด

สิบเมตร ต้องเข้าไปดูแล้วมั้ง

ผมอ่านอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจเนื้อเนื้อข่าว
นี่มั้งครับอนุรักษ์พันธุกรรมพืช

ของไทยรัฐนั่นเหรอ

เหรอเอ๊ะแล้วมันคืออะไรมันตกหล่นไปได้ไงเนอะ

ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่อยากรู้ว่าเขาขุดอะไรขึ้นมาเนี่ย

มันมีจริงเหรอแม่?
เราไม่ค่อยเชื่อว่าญี่ปุ่นจะเอาทองมาฝังไว้ตามสะพาน
หรือว่า ทางเอาทองจะเอาทองไปไหน
ใช่ไหมอันนี้ข่าวทุกปีก็จะมี
ในในการลบอะ

เพราะว่าเขาผ่านประเทศเราเพื่อจะไปพม่า
เพื่อจะไปรบกับอังกฤษที่พม่าแล้วก็อินเดีย

ที่ไปแม่น้ำแควร์น้อยสะพานมรณะอะไรเนี่ย

แต่เรื่องนี้มันก็จะมันจะบูมมาเป็นพักนะแม่

นี่เป็นเส้นทางการทำสงครามสมัยที่

หรือเขาก็เขาขนขนกลับบ้านแล้วมั้งแม่

คือถ้าเป็นจำนวนมากเป็นตันอย่างนี้

แต่ว่าเขาเชื่อกันว่าเพราะแพ้สงคราม
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสเอากลับไป

ว่างั้นนะพี่ที่ตามเรื่องอยู่

เหมียวเรื่องของของญี่ปุ่นที่ติดที่ติดเชื้อโควิดนะเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมี
ว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยยัง
ให้คนมาทำงานตามปกติเจ้า นายบอกว่า จะเกิดอะไร ขึ้น เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วให้ใช้แนว นี้
กับมันให้ได้ เขาไม่สนใจโควิดเท่าไหร่ตอนแรกคิดว่ามันไม่รุนแรง ใช่
เริ่มตื่นตัวหลังที่มีนักแสดงคนหนึ่งของญี่ปุ่นติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต อ๋อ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

ในการที่จะแบบว่าไม่ให้มีการติดเชื้อโควิดนี่แหละค่ะ
นั่นก็เป็นการแบบว่าพี่เบิร์ตเขาก็เลยแบบว่า
ส่งคลิปมาไปดูกันไหม

สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ปีนี้อาจจะแปลกหน่อยนะครับที่เราได้อยู่บ้าน
แต่ว่าดีนะครับได้อยู่บ้านได้อยู่กับคนที่เรารัก
ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้ทำความสะอาดบ้าน

ขอคุณพระทุกพระองค์ได้โปรดประทานพรให้พวกเราคนไทยทุกคน
หลุดพ้นจากปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
อะไรจะมาเบียดเบียนเราก็ขอให้หยุดสักทีนะครับ
ขอให้จากนี้เป็นต้นไปเรามีแต่สติ
ขอให้พระประธานสติให้เราเต็มร้อยเลยนะครับ
ในการที่เราจะเดินทุกๆก้าวต่อไป
ทำให้เรามีสติในการจะคิดในการจะทำอะไร
ขอให้เราคิดบวก ขอให้ ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงทั้งกายและใจ
และเข้าใจในในสภาวะที่เราเป็นอยู่

ขอให้ทุกคนมั่นใจในสติของตัวเอง
มั่นใจในการทำดีของตัวเอง รักตัวเอง
รักคนของเรารักครอบครัวเรารักประเทศเรา
และขอให้คุณพระคุณเจ้าประทานพรให้กับ

กราบอวยพรท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ ป่าแม่เบิร์ดด้วยแล้วก็พี่ๆเบิร์ดด้วยทุกคนนะครับ
แล้วก็ ที่ไม่พูดถึงได้เลยเบิร์ดขอเบิร์ดขอเบิร์ดขอรดน้ำดำหัวกับ
แพทย์พยาบาลและบุคลากรที่เกี่ยวกับแพทย์ทุกคนนะครับ
ว่าจะคุณหมอจนถึงคนเข็นคนเข็นรถเลยนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ
ขอให้ทุกคนได้รับสติได้รับประสบการณ์ที่ดี
มาสอนเลยว่าเก็บไว้ในวันวันนี้แล้วไปใช้ในวันพรุ่งนี้
ขอให้นักรบของเราทุกคนจงปลอดภัย
คนที่ยังไม่ติดเชื้อก็ขอให้ไม่ติด คนที่ติดอยู่ก็ขอให้หาย
คนที่ยังไม่รู้จะเป็นอะไรก็ขอให้เป็นอะไรไม่ต้องติดนะครับขอให้ประเทศชาติบ้าน
ขอแตะพี่เบิร์ตไปด้วย
นี่ ฉันว่า พี่เบิร์ด เขาตั้งกล้องเอง ได้ พี่เบิร์ดเป็นคนที่เซล ฟี่เก่งที่สุด ก็ก็ คุมคุมคิวอยู่ คุม คิวอยู่ถืออยู่ป่ะตั้งกล้อง เองเนอะอื
แต่อันนี้ไม่ได้เป็นแบบเป็นอยู่ในอยู่ใน
อยู่ในเฟซบุ๊คของพี่ของนกน้อย

ขอบคุณค่ะพี่เบิร์ต

ไปทั่วประชาชนคนไทยทุกคนเลย

แต่แกฉีดตลอดเวลาเลยเหรอ เป็นไรอะ เออหนุ่ม
เป็นไร เผื่อน้ำลายพี่กระเด็นมา ฉัน

เห็น มันฉีดจะ ฉีดบ้าง ไว้กลัว ช่วงนี้เขาหยุด หยุด เชื้อเพื่อชาติ

เตชะนรงค์ก็ไม่พลาดจะเล่นแอปนี้ด้วย

ล่าสุดแมทเขาก็ปล่อยคลิปอะดูดู

เธอต้องไปดูของคนที่เขาทำสนุกนะ

ขอให้แนะนำไปดูของอ้นศรีพันธ์

พักก่อนช่วงหน้าเปิ้ลไอลีนโวยหนัก

เมื่อสักครู่นี้พี่เบิร์ตดูอยู่
แล้วก็ส่งรูปเข้ามาให้เราดูนะฮะ

นี่นะฮะชี้ไป ที่รูปตัวเองชี้ตัวเอง

แต่สิ่งที่อยากจะถามพี่เบิร์ตกลับไปว่า
คือพี่เบิร์ตไปยิงปืนมาแล้วครับ

เพิ่งไปซะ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

คุณเปิ้ลเขาโพสต์เนี่ยนะฮะบินค่าน้ำค่าไฟลงอินสตาแกรม
บอกว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันเกินเวอร์เลยแพงเวอร์

ที่แปลกก็คือค่าน้ำจากห้าร้อยนี่เป็นสองพัน

บอกตายตายค่าน้ำไฟเนี่ยเจ็ดพันห้านะ

โสดอยู่บ้านคนเดียวใช้คนเดียวสถานการณ์แบบนี้ประเทศอื่นหยุดเก็บ
ประเทศกูเพิ่มสองเท่าสงสัยอะไรเนี่ย
มืดมาต้องกักตัวจุดตะเกียงเจ็ดวันอาบน้ำทีจ้า

พันนะ ไฟ มันต้องขึ้นอยู่แล้ว
ก่อนจากให้ไปดูรูปเดมี่เดมี่ลูกของลิเดียกับแมททิว

ใส่ชุดไทยมาอวยพรป้าลุง

ใช่ โอเค ไปก่อนนะฮะ